กรุงเทพกะ แล้วเขาฮื้อกักตัวปีหู้ก็
กักตัวก็อยู่บ้านเฮานี่กะผมก็ใส่ อู้มันมีอย่างนะอ่าใส่ไล่เลียนไหมใส่เลียนไหม ก็อยู่บ้าน เฮาก็ปีมาซุ่มเหล้านี่ บอกเจอบ่ได้แล้วเปิ่นฮื้อกักตัวสิบสี่วันนะบ่ฮื้อมา
ซุ้มเลยนะตัวต้องอยู่บ้านตัว ตัวต้องบ่ได้แล้วบ้านบ้านตัวอยู่ นี่คะแนนมันเป็นอย่าง

คือเปิ่นฮื้อตัวกักตัวคือตัวต้องอยู่ คน เดียว ตัวต้องอยู่คนเดียวเข้าใจกอ ใคร ได้ ตัวมันต้องมาจริงจริงก็
หมู่ เออ บ่เกี่ยวได้จะได้ โอ้มันเกี่ยวหรอก
ตัวต้องรับผิดชอบต่อสังคมแม่นก่อปี้

ตัวมาจากสถานที่กลุ่มเสี่ยงนะ

บ้านเลขที่ยัง หนึ่งสองแปดทำหนึ่ง อายายไทย ถ่ายเลย อหย่าง มากมาย มันใจ แรกก็ต้อง

มึงใครชอบแล้ว อ่าพอพอ พอพอ พอพอละพอละ ตา มละพอ คนนี่อ้าวบ่ใจอู้ลายตัวว่าจะ อี้บ่ถูกแล้ว ตัวอู้บ่ถูกแล้วเนอะอู้
แปดน้ำหนึ่ง หนึ่งสองแปดน้ำหนึ่ง
อันทมเมีย ช่างประดิษฐ์ บ้านดอมเชฟดิ

พรุ่งนี้หรือมาเลื่อน ตั๋วกลับไปไหนบ่ได้แล้ว
ตอนนี้ผมต้อง กักตัว ตัวต้องกักตัวอยู่ให้ก่อน ตัว ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่กัก
มาด่วนดิ มาด่วนรายงาน ผมมารายงานตัว

เมาแล้วขับอะ ตัวมาวันที่เสาสาม

ครับผมกลับจากกรุงเทพมาประมาณเนาะแต่ว่าเนาะ ออกมาออกพุ่นมาวันที่สิบสองครับ
ทุ่มหนึ่ง ก็มาถึงบ้านเขาเจ้าครับหกโมงนะฮะ แล้วก็พอดีหลานก็มาถามอืม อืม

นั่นน่ะ โอ้โหกลัวเหมือนกันนะ แล้วเป็น
อะ แล้วเป็นอย่างอะ ถึงกินอะบกลัวกะ เอ๊ะพิเศษมันมีความหมายนะ อันนี้ตัวผมเนี่ยฮะนะครับ

ครับ ครับอืม แล้วบ่กลัวว่าจะเอามาติดญาตินะเจ้า สมมติว่า เขามีสมมติว่าเขาบ่มีเชื้อ แต่เขายังบ่ฮู้แต่นอก บ่ บ่ครับบ่บ่ ครับเพราะ ว่า
ครับผมผมบริสุทธิ์เนาะครับผม
ผมบ่ได้มีสุ่มเสี่ยงที่ว่าไปไปปะ
ครับ ครับ อ๋อค่ะ ค่ะ เออ